คุณผู้ชมครับถ้าจะขายของเนี่ยเขาบอกว่ามันมีสูตรก็คือ
ต้องขายตัวเองให้ได้ก่อนขายตัวเองให้ได้ก่อนในที่นี้ก็คือ
ให้คนเขารู้จักเราก่อนเชื่อมั่นในเราก่อน
แล้วของที่จะขายเนี่ยมันจะขายง่ายอย่างผู้ชายคนนี้นะ
เขาอยากจะขายสละลอยแก้วฮะเขาแต่งชุดไทยประยุกต์มา
มาดูว่าลูกค้าจะเยอะแค่ไหนห้องข่าวเล่าป่วนครับ
ไปกันที่ตลาดบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
ที่นั่นมีพ่อค้าแต่งชุดไทยประยุกต์เดินขายสละลอยแก้ว
จนกลายเป็นภาพชินตาของผู้คนในพื้นที่
เขาคนนี้มีนามตามท้องเรื่องคือ
อนัญชัยมานะศักนนท์อายุยี่สิบเก้าปี
เจ้าตัวเล่าว่าหลังโควิดสิบเก้าและลอกใหม่ระบาด
ส่งผลให้การทำมาหากินสุดแสนจะฝืดเคือง
เขาจึงต้องหาวิธีดึงดูดลูกค้ากระตุ้นยอดขาย
ก่อนปิ๊งไอเดียควงแขนแฟนสาวคนสวย
พร้อมใจมาสวมใส่ชุดไทยประยุกต์
ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี
ทำให้ยอดขายพุ่งทะยานไม่หยุด
อย่างน้อยต้องมีละวันละ สามถึงสี่พัน บาท
พอแต่งชุดไทยแล้วก็ยอดขายก็เพิ่มมากขึ้นครับ
ลูกค้าก็ชื่นชอบแล้วก็ให้กำลังใจ

อนันต์ชัยบอกว่าสละลอยแก้วของเขาทำแบบสดใหม่
จึงไม่ต้องห่วงเรื่องความสดสะอาด
ที่สำคัญต้องอร่อยไม่เชื่อ
ลองไปฟังเสียงลูกค้าท่านนี้ก็ได้ครับ
มันก็แบบว่ามันแปลกอะแปลกดี
เขาแบบเข้าใจแบบว่าหาการแต่งตัวมาไง

ยังไม่อะไรเลยนะทานมานานแล้ว
พ่อค้าคนเก่งย้ำว่าถึงจะขายดีแค่ไหน
ก็ไม่ขึ้นราคา ยี่สิบห้า บาทต่อถ้วย
ถือเป็นราคาที่เหมาะสมแล้ว
เอาเป็นว่าใครผ่านไปผ่านมา
สามารถยกมือดักกวักมือเรียกได้เลยครับ